ทีนี้จากโควิดมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เขาบอกว่าไปเจอภาพเป็นอะไรเนี่ย
พญานาคหรือเปล่า โผล่อยู่ที่ริมสระน้ำอยู่ที่วัด อะไรฮะ

บางคนก็บอกว่าเนี่ยรูปร่างเหมือนพญานาคเลย
บางคนก็บอกว่างูใหญ่งูยักษ์แบบนี้นี่
โผล่ขึ้นมาแล้วก็ชูคอสูงเท่าต้นยางนาเนี่ย

แล้วก็บอกว่าภาพนี้นะคะลูกศิษย์วัดถ่ายได้
ตอนที่ลูกศิษย์วัดเนี่ยเดินผ่านที่สระน้ำ
ภายในวัดเยื้องคงคารามที่อำเภอชายโยที่อ่างทอง
แล้วลูกศิษย์วัดเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามเดือนก่อนนะนะ
พระสงฆ์รวมถึงลูกศิษย์วัดมาตรวจดูความเรียบร้อยในวัด
ตอนประมาณสามทุ่มตอนนั้นเนี่ยก็เดินผ่านมาที่สระน้ำ
แล้วก็หยิบมือถือมาเล่นเห็นงูตัวใหญ่คล้ายพญานาค
เลยโผล่ขึ้นมาริมสระเลยเอามือถือนั้นถ่ายภาพไว้
แล้วก็แชร์ต่อปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยฝนตกหนัก
ทางลูกศิษย์วัดเนี่ยเขาไปเห็นร่องรอย
มันเป็นร่องรอยเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เลื้อยจากริมสระน้ำมาที่ต้นคำชะโนดในวัด ครับ
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าฝัน
เคยฝันเห็นพ่อปู่พญานาคมาบอกนะ
ว่าสิงสถิตอยู่ที่ต้นคำชโนธในวัด
แล้วก็บอกให้เธอเนี่ยรีบมาบอกกับพระครูสังครักษ
สมพงศ์ท่านเจ้าอาวาสวัดว่าห้ามเลยนะ
ห้ามตัดต้นนี้ต้นคำชโนธเนี่ยห้ามตัดเด็ดขาดเลย
ซึ่งตอนนั้นน่ะนะคุณผู้ชมทางเจ้าอาวาสเนี่ยเขาเตรียมแล้ว
กำลังจะโค้นต้นคำชโนธเพื่อปลูกต้นมะม่วง
แหมพอมาได้ยินแบบนี้ท่านเจ้าอาวาสก็หยุดเลยเหมือนกันนะคะ
เอาฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่หน่อยค่ะ ฝันว่ามีพญานาคมาค่ะ มาแล้วก็แปลงกายเป็นเป็นคนแล้วก็บอกว่าให้มาบอกกับเจ้าวาดวัดวัดเยื้องค่ะ ว่าท่านอยู่ที่นี่ขอพื้นที่ให้อยู่ไม่ให้ตัดต้นคำชะโนดเนี้ยค่ะ ให้รีบมาบอกท่าน
นี่แหละจากที่ตอนแรกจะสั่งให้โค้นแล้วปลูกต้นมะม่วง
พอชาวบ้านไปบอกแบบนี้ท่านเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าเอาไหมลูกศิษย์ทุกคนต้องดูแลต้นคำชะโนดนี้อย่างดี
แล้วในวัดเนี่ยนะก็มีต้นคำชโนธหลายต้นค่ะ
แต่มันมีอยู่ต้นหนึ่งคุณผู้ชมที่มันสูงใหญ่มากสูงสักประมาณเจ็ดแปดเมตร
แล้วใบด้านบนบางคนเขาเห็นแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนเสียญพญานาคเลย
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาผ้าแพร่สามสีมาผูกเอาไว้ก็จะไหว้ขอโชคขอลาบละค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อที่อ่างทองนั่นเองนะคะ ครับ